คุณผู้ชมครับพาไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยที่ชนบุรี
ผู้ชายคนนี้ค่ะเขาบอกว่าฝากสื่อตามเรื่องให้หน่อย
ผู้ชายคนนี้เขาไปแจ้งความเอาไว้ด้วย

เดี๋ยวคุณย่าเนี่ยจะยกที่ดินให้ที่ตำบลแสนศุกร์
แต่ว่ามันมีค่าดำเนินการหลายอย่างมากเลย

ที่ถูกหลอกเนี่ยสามล้านบาท

จะคืนให้ไงเพราะเดี๋ยวได้ที่ดินมันก็เป็นมูลค่าสูงไง

ยังไม่คืนเลยต้องไปแจ้งความเนี่ย

นายธนากรอัคระปิยะโพคินอายุห้าสิบ

ไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้หญิงคนนี้
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะนางสาวจุธามาศ ข้อหาช่อโกง
นายธนากรบอกว่าเนี่ยผมมีหลักฐานคุยกันกับผู้หญิงคนนี้
คุยกันรู้จักกันในโลกออนไลน์อะนะครับยืมเงินบอกว่าเนี่ย
เดี๋ยวจะได้ที่ดินจากคุณย่าที่ตำบลแสนศุกร์
แต่มันต้องมีค่าใช้จ่ายในการไปทำธุรกรรมรับมอบโอน
รวมรวมแล้วสามล้านนะคะสามล้าน มีคลิปจากกล้องวงจรปิด
ตอนที่มีรถยนต์คันหนึ่งมารับและพาผู้หญิงคนนี้หลบหนีไปด้วย
คลิปนี้ค่ะ ตัวนายธนากรบอกว่าผู้หญิงคนนี้มาตีสนิทอะ
คุยกันไปคุยกันมาเอาคบกันเป็นแฟนกันช่วงเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว
ผู้หญิงคนนี้บอกว่าเนี่ยได้มรดกที่ดินจากคุณย่า
ราคามันมหาศาลนะ แต่ต้องเอาเงินไปทำเรื่องโอน
ขอยืมสามแสนห้าหมื่นบาทก่อนได้ไหมอะ เขาให้นะคะ
นายธนากรให้ผ่านไปเดือนหนึ่งผู้หญิงคนนี้มาอีก
บอกว่าเนี่ยจะต้องไปทำเรื่องกู้เงินสิบล้านบาท

ทางธนาคารเนี่ยเขาบอกว่ามันมีค่าใช้จ่าย
จะต้องให้เงินกับพนักงานนู่นนี่นั่นนี่
สามแสนอ้าวให้ไปอีกสามแสน
รวมแล้วอะค่ะสามล้านโดนไปสามล้าน
พอครบสามล้านเนี่ยผู้หญิงคนนี้หายไปเลย
ขาดการติดต่อไปเลย ครับ ปิดเครื่องหนีเลย พี่มีอะไรอยากจะฝากบอกเขาไหม ก็อยากให้เขามาเคลียร์นะ
คนอื่นเขาเดือดร้อนเยอะ อืมคนอื่นเขาเดือดร้อนเยอะ ซึ่งเราเราก็คิดว่าเออแบบ
นะรู้จักกันเราก็อยากช่วยเขาให้นี่แต่ว่าก็ไม่คิดว่าเขาจะนะช่วยเราทำกับคนอื่นได้อะไรอย่างนี้
นายธนากรบอกว่าไปนักข่าวเดี๋ยวผมพาไปดู
ที่ดินที่ผู้หญิงคนนี้อ้างว่าคุณย่าจะโอนให้
ครับ นี่นะคะ อยู่ห่างจากโรงพักสักไม่ถึงสองกิโลอะค่ะคุณผู้ชม
ก็พยายามไปสอบถามคนแถวนั้นให้ดูรูปให้ดูชื่ออะไรต่าง
แถวนั้นบอกว่าไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้
ไม่รู้จักไม่มีใครเคยเห็นผู้หญิงคนนี้
แล้วก็ไม่แน่ใจว่าที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินของคุณย่าเธอจริงหรือเปล่า
ก็ไม่รู้หรือแอบอ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่เรายังไม่ได้มีข้อมูลจากทางฝั่งผู้หญิงนะคะ

เผื่อฝ่ายผู้หญิงเขาจะชี้แจงหรืออะไรเพิ่มเติม
นี่ที่ฝั่งผู้ชายเขาบอกมานะ ถ้ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ใช่ค่ะ
ยังไงคุณก็ลองมาหาตำรวจเขาก็แล้วกัน